กีฬาในแวดวงอื่นกันบ้าง
ก็เกิดขึ้นวันนี้ พลิกล็อกซะด้วย ช็อก

เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งผมไม่ค่อยอยากพูดแล้ว

แล้วเดี๋ยวติดตามข่าวในช่วงข่าวค่ำแล้วกันเพราะว่ามีทีมข่าวเราเขาไปก่อติดอยู่
เขาบอกว่าภาพรวมของการเลือกตั้งนะครับในครั้งนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาจะต้องหาคนกลางมานะพี่นะเพื่อจัดการเลือกตั้ง
แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง
ดังนั้นเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการ เสนอชื่อ

ก็เป็นอดีตนายกเจ็ดสมัยแล้วลงชิงตำแหน่งในครั้งนี้
ขณะที่อีกกลุ่มสโมสรหนึ่งเขาก็เสนอชื่อ
คุณสมบัติเอื้อมงคลนะครับมาเป็นผู้ท้าชิง

สรุปคือผลการเลือกตั้งปรากฏว่า

บัตรเสียงพลิกล็อกชนะ

สามสิบห้าต่อสิบเก้าเสียงมีบัตรเสียสองใบ

เพราะว่าท่านสุวัสดิ์ก็อยู่กับวงการเทนนิสมา
นานแล้วก็เป็นนายกมาก่อนอันนี้

ครับ เพราะว่า

การเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยใช้ภาษานี้แล้วกันเขาถือว่าการประชุม
ในวันนี้เป็นโมคะโดยเฉพาะมติการเลือกตั้ง
หาเหตุผลหามูลมาใช้กันในการทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมคะ
แล้วจากนั้นต้องมีหลักฐานนะครับ

ขณะที่นางสาวกระมวลวัน
สุธิบุตรผู้แทนทางกรกฐที่มาสังเกตการณ์
เขาก็บอกว่าหากจะมีการร้องก็ต้องกระทำภายในสามสิบวัน

แล้วก็ต้องมีเสียงกรรมการหนึ่งในสามหรือว่าสมาชิกหนึ่งในสี่

แปดสิบสี่ เดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
สำคัญที่สุดอย่าลืมหลักฐานนะฮะเราจะมา
เอ่ยลอยเดี๋ยวก็ถูกสวนกลับมาว่า

ส่วนการประกาศอันดับโลกของสหพันธ์แบตมินตันนานาชาติ

เมย์ยังคงรั้งอันดับที่ห้าของโลกเหมือนเดิม

ส่วนนักแบตมินตันหญิงเดี่ยวของไทย
มีอีกสองคนที่อยู่ในกลุ่มอันดับสูง
ก็คือบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์อยู่อันดับที่สิบเก้า
แล้วก็พรทิพย์บุรณประเสริฐศุกร์อยู่อันดับ๒๒

ก็อันดับหนึ่งเฉินหลงจากจีนค่ะ
อันดับที่สองนะคะเป็นนักแบดมินตันจากเดนมาร์กค่ะยันโอยอเกนเซนแล้วก็อันดับที่สามเป็นนักแบดมินตันจากญี่ปุ่นนะเคนโตะโมโมตะค่ะ
ส่วนในประเภทชายคู่นะคะอันดับของนักแบตมินตันไทยไม่ค่อยดี
อยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด เป็นคู่ของเดชาพล พัววรานุเคราะห์
กับกิตตินุพงศ์เกรดเร
แล้วก็อีกหนึ่งคู่ของไทยนะคะอันดับที่สามสิบสามค่ะ
บดินอิสระกับนิธิพลพวงพั่วเพชร

หญิงคู่ไหมหญิงคู่สักนิดนึง

ขยับขึ้นมานิดนึง สุภาจิรกุลกับซับซีรีแต้รัตนชัยแล้วก็อันดับ
สองเนี่ยเป็นทางจงกลพันธ์กิติธรากุล
กับรวินดาประจงใจอยู่ดับติดกันเลยนะครับ
ส่วนคู่ผสมนะคะอันดับก็ไม่ค่อยดีค่ะ
สุดเขตประพากมลกับสวาซีทุ่งทองคำนะคะอยู่อันดับที่สามสิบ
แล้วก็บดินอิสระที่จับคู่กับสาวิตรีอมิตรพรายนะคะอยู่อันดับ หกสิบสี่ ค่ะ
สุดเขตนี่โอ้โหกับสาราลีแต่ก่อนนี้เลขตัวเดียวนะ
เดี๋ยวนี้ตกไปเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันคือสารารีช่วงหลังเขาเจ็บ
แล้วทางสุดเขตก็ไม่ได้แข่งขันด้วยอันดับก็ร่วงลงไปนะครับ
ซึ่งก็จะมีการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนไปโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก นะคะ
เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติกลางปีโก
ค่ะ Princess สิริวัณวรี สิริวัณวนาวะ
คือชิงถ้วยนะครับชิง ถ้วย ประธาน ของ พระเจ้าหลาน เธอ ครับ เป็น ถ้วยชิงถ้วย พระราชทานของพระเจ้าหลานเธอสิริวัณวรีนารีรัตน์
พร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งแสนสองหมื่นเหรียญสหรัฐนะคะ
จะแข่งขันกันในวันที่ แปดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์
ที่อาคารนิมิตบุตรก็เป็นอีกหนึ่งโคต้าไปโอลิมปิกเกม
ครับก็จะเก็บคะแนนกันถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ
น่าจะวันที่สี่พฤษภาคมรักษาอันดับได้

เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากใกล้ในช่วงนั้นครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดกัน
ชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ของ
ไม้เกษตรพัฒนา รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะคะ ครับ
ซึ่งผลการแข่งขันก็เป็นไม้ที่เอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉัน
เอาชนะคะแนนคู่ชกชาวญี่ปุ่นนะคะ คาวามูระนะคะ
ต่อ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อย
ก็สามารถป้องกันแชมป์ได้เป็นครั้งที่สอง
ซึ่งหลังจากจบไฟล์นี้นะ ไมค์เขาก็ออกมาขอโทษด้วย
เขาบอกว่าเขาชกได้ต่ำกว่ามาตรฐาน
ใช่ชกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม ขอโทษ ขอโทษแฟนมวยที่ที่ทำให้ผิดหวัง
แล้วเขาก็บอกว่าในไฟล์หน้าเขาจะแก้ตัวเขาจะกลับไปฟิตซ้อมใหม่
ส่วนนักชกชาวญี่ปุ่นนะคะคาวามูระเขาก็ออกมาบอกว่า
จริงเขาคิดว่าเขามีโอกาสน็อก
แต่ว่าเขาทำไม่ได้เองมากกว่า
จริงยกท้ายเนี่ยก็ทางชิงโกคาวุระก็โดนก็มีอาการเหมือนกันนะครับ
ตัวงอเหมือนกันแต่ว่าคือของเราก็ยังไม่แข็งแรงพอ
คือก่อนอันนี้เนี่ยเขาก็มีโอกาสเป็นแชมป์แพนปาซิฟิกนี่แหละ
แล้วก็ไม้ก็ได้โอกาสไปตัดเชือกแล้วก็แพ้

ก็จะมีอำนาจเกษตรพัฒนาที่ถือว่าเชิดหน้าชูตา
แล้วก็เป็นมวยที่ต่อยที่ไหนเนี่ยเอ่อ

ทักษะเบสิกดีก็อยากอยากจะเห็นอำนาจเนี่ย
เติมเต็มให้กับรุ่นน้องที่ตามหลังขึ้นมา
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนก็คือทางฟาลันจูเนีย

ส่วนที่เหลือเนี่ยมณัฐนะครับก็ยังต้องทำน้ำหนักให้ได้อยู่
ชนะยก การน็อกนะครับไฮดารี่ซึ่งคือมวยยังห่างเพราะว่ามาร์ทก็ยังยังชก สิบสอง ยกเต็มไม่ได้ ต้องค่อยๆเพิ่มไปนะครับตามสเต็ปครับ ส่วนซิโก้ให้พูดถึงเรื่องของซิโก้การทำทีมของทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่า
หลังจากพานักเตะชุดยูยี่สิบสามกลับมาถึงไทย

แม้ว่าไม่ผ่านการแข่งขันรอบแรกเนี่ย นะครับแต่ว่าก็ได้รับการชื่นชมโดยเฉพาะแฟนฟุตบอล ค่ะ
คือบอลอาจจะไม่ชนะ แต่ว่าชนะใจคนดู นะครับ ค่ะ
ก็ ต้องบอกว่าทีมชุดนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมีอนาคตนะ
ค่ะ ที่จะถูกดันไปสู่ทีมบอลโลก ทีมชุดใหญ่ต่อไปในอนาคตนะครับครับ
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าโอเคนะครับ
สิ่งที่เรามีเนี่ยก็คือหัวจิตหัวใจในความเป็นนักสู้
แต่ว่าความมีหัวจิตหัวใจในความเป็นนักสู้เนี่ยอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอ ไม่พอ
สำหรับการที่เราจะก้าวขึ้นไปอยู่แถวหน้าของระดับเอเชีย นะครับ ค่ะ
ก็คืออย่างน้อย ถ้าคุณจะไปฟุตบอลโลก คุณต้องติด top ห้า
หรือว่าอย่างน้อยคุณต้องไปฟุตบอลโอลิมปิกนะครับ
ทำอย่างทำอย่างไร ผมว่าในทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์เนี่ยเราได้เรียนรู้
จากคู่ต่อสู้มากทีเดียว นะครับ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซาอุดีอาราเบียญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเหนือนะครับ
ซึ่งเราจะบอกเฮ้ยเราก็ไม่ได้แพ้ซาอุนะ เราก็ไม่ได้แพ้เกาหลีเหนือ ค่ะ
เราอาจวิ่ง เก้าสิบ นาทีไม่มีหมดก็จริง นะครับ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของความแข็งแรงเวลาเบียดกระแทกกัน
หรือการชิงเหลี่ยมเนี่ย เราก็ยังมีหลาย ๆ เหลี่ยมที่เราเสียเปรียบเขากระเด็นเลยล่ะ
ต้องหันกลับมาทบทวนนะครับ

มันใช้ในเอเชียไม่ได้ นะครับ คือระดับนี้เนี่ย ครับ
ก็ต้องมีแบบแผนการเล่นที่มันชัดเจนว่าเราจะเล่นสไตล์แบบไหนอย่างไร
จะรับแล้วเป็นลุกหรือลุกแล้วค่อยมารับ
หรือเล่นแบบบอลเป็นรองแล้วค่อยสวนกลับ

แต่ก็สามารถต่อกร

จนกระทั่งเข้ารอบลึกๆของฟุตบอลโลกได้

ก็เป็นเวทีนี้แหละที่ทำให้เขาได้กลับมาเรียนรู้แล้วกัน

ก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นชาติชั้นดีที่เราจะสามารถเรียนแบบว่างั้นเถอะ
ไปได้เพราะว่าเขาก็สร้างจากฐานเด็กคือ
ถ้าบอลเด็กยังไปบอลโลกมาได้อย่างที่พี่ซิโก้เคยบอกเนี่ย

คือสิ่งที่ซิโก้ทำสำเร็จก็คือ
ทำให้แฟนบอลยุคใหม่เนี่ย

ไม่ใช่ว่าบอลแพ้บอลตกรอบแล้วก็ปลดโค้ดล่ำไป
ความต่อเนื่องมันก็จะไม่มี

บอกตรงในการที่ผมวิเคราะห์เรื่องของสถานการณ์การเลือกตั้งด้วยนะ
มองถึงอนาคตว่าเราจะมีผู้นำแบบไหนอย่างไรเนี่ย

ว่านโยบายของ ผู้นำ นะครับถ้าเป็นท่านใหม่เลยท่านใหม่
จะออกมาอย่างไรเกี่ยวกับ ทีมชาติ ค่ะ
อย่าลืมว่าท่านไม่ได้มีตัวคนเดียวนะ
ถ้าก็มีทีมงานที่ปรึกษา นะฮะมีคนที่คอยหนุนหลัง ครับ
คอยเขาเรียกว่าบอกบทอยู่ก็มี
นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย ถามว่า ซิโก้เนี่ย สำหรับผมนะ
ผมว่าเขายังอนาคตเขาเนี่ยสำหรับแฟนฟุตบอลเนี่ยเขาให้ซิโก้เกินร้อย
แต่ว่าผมในฐานะสื่อเนี่ย ผมว่าอนาคตซิโก้ก็ยังไม่แน่นอน
นะ ก็ยังไม่แน่ ซิโก้ออกมาบอกเองเหมือนกันว่าก็ต้องรอดูทิศทางของการเลือกตั้งด้วย
ถูกต้องทางที่ดีเนี่ยอย่าไปยืนอยู่บนความขัดแย้ง

ถ้าเป็นคนฟุตบอลนะครับ คนที่อยู่ในวงการฟุตบอล

เพราะพวกนี้รู้อยู่แล้วว่าจะต้องให้ซิโก้สารงานต่อไป
แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ผมไม่การันตีก็แล้วกัน
นะครับอนาคตของเกียรติศักดิ์เสนาเมือง

งั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับเรื่องราวของอนาคตทีมชาติ
ทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของการเลือกตั้งเหมือนกัน อันนี้ ค่ะ
อันนี้เราเรามองเห็นอยู่แล้วนะครับว่า
ทางแต่ละฝั่งแต่ละคั่วเขาก็มีวิธีการที่แตกต่างกัน

ครับอันนี้ก็จบเรื่องราวของเบรกนี้
เรานำเสนอข่าวกันพอสมควรแบบเข้มข้นนะครับ
ช่วงหน้าก็เหมือนเดิมค่ะศึกยอดมวยไทยรัฐ
ก็เดี๋ยวจะมีมาให้ดูตั้งแต่การชั่งน้ำหนักนะคะ
แล้วก็ทีเด็ดจากคุณเอกชัยช่วงหน้าค่ะ